เป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งดีเจเป็นนักแสดง
ล่าสุดกับบทบาทเป็นอาจารย์ค่ะคุณคะ
โอ้โหเป็นไงบอกเลยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงนะคะ
บอกเลยค่ะแล้วก็เธอนี่นะยังทุ่มเทกับการเรียนด้วย
คว้าปริญญาเอกจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
คนนี้ขึ้นแท่นเป็นดรคนสวยแห่งวงการบันเทิงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะอย่างที่บอกกันไปเป็นอาจารย์สอนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ให้กับนักเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์ทั้งภาพแล้วก็คลิปนะ
ขณะกำลังบรรยายในคลาสเรียนให้ชาวโซเชียลค่ะได้ร่วมชื่นชมด้วย
สวยเก่งครบเครื่องแบบนี้มีหน้าล่ะคะ
บรรดานักเรียนในร้อยค่ะเขาถึงตั้งอกตั้งใจมอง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
ตั้งใจฟังอาจารย์พี่จ๋าคนสวยแทบตาไม่กระพริบเลยล่ะค่ะคุณค่ะ
คือคุณจ๋าเขาเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์พี่จ๋า

อยากรู้เหมือนกันว่าอาจารย์คนนี้ดุมากน้อยขนาดไหน

ให้นักเรียนได้รู้ให้นักเรียนได้เรียนกันด้วยนะคะ
สูตรเป๊ะเวอร์คราวนี้ถ้านุ่มจะมาจีบนี่ดิฉันว่ายากขึ้นไปอีกนะ